การไว้ทุกข์เป็นธรรมเนียมที่ชาวพุทธยึดถือปฏิบัติสืบทอดมา
ในสังคมไทยเมื่อมีคนในครอบครัวเสียชีวิตลง
ผู้ที่มีอายุน้อยกว่าจะแต่งกายไว้ทุกข์ให้สิบห้าวัน ห้าสิบวัน หนึ่งร้อยวัน หรือหนึ่งปี ตามแต่ความใกล้ชิด
สมัยโบราณใช้สีขาวเป็นสีไว้ทุกข์ต่อมาได้เปลี่ยนเป็นสีดำ
ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เพิ่มสีกุราหรือสีเทาเจือแดง
สีน้ำเงิน และสีนกพิราบขึ้นอีกสามสี
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน